ไปดูข่าวกันเลยดีกว่าเผื่อคุณผู้ชมจะเอาไปตอบ

เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาชีพเป็นเรื่องของการสร้างรายได้นะคะ
จากหญิงแกร่งคนหนึ่งที่เป็นเรียกว่าเป็นคนเมืองกรุง
แล้วก็จบการศึกษาระดับปริญญาโทเลยนะ
แต่เธอกลับหลงไหลวิถีชีวิตเกษตรแบบพอเพียงเกษตรอินทรีย์
ไปทำผลิตภัณฑ์ที่มาจากไส้เดือนขายดิบขายดีคุณผู้ชม

นี่เป็นวิถีเกษตรอินทรีย์แบบพอเพียงนะคะ
ของนางสาวศิวพรวราวภาวรานนท์หรือคุณแต้

คนซ้ายมือนะคนซ้ายมือเป็นสาวปโทจบปโทดีกรีเรียนระดับสูงเลย
แล้วก็อยู่เมืองกรุงแต่รักชีวิตเรียบง่ายเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรอินทรีย์
อยากจะทำปุ๋ยอินซีก็เลยมาศึกษา
ศึกษาว่าปุ๋ยอินซีที่ดีที่สุดจะมาจากไหน
เธอก็พบว่าปุ๋ยที่ดีที่สุดมาจากมูลไส้เดือนมีประโยชน์มากมาย
ก็ศึกษาอย่างจริงจังเลี้ยงไส้เดือนอย่างจริงจัง
จนรู้ขนาดว่าไส้เดือนมันมีความสุข
ถ้าไส้เดือนมันมีความสุขนี่นะมันก็จะผลิตปุ๋ย
มันก็จะทำมูลไส้เดือนออกมาดีมีประโยชน์ต่อ
พืชพันธัญญาหารต่าง
ถ้าเกิดว่าดินแน่นเกินไปถ้าเกิดดินไม่ดีเนี่ยไส้เดือนมันก็จะพรวนดินลำบาก
ถูกไหม คุณคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลี้ยงไส้เดือนอย่างมีความสุข แนวคิด เขาเป็นยังไง ค่ะ ครับ นี่ไง นี่นี่นี่ โอ้โห มีความ สุขแบบสุด นี่ มีความ สุขมากคุณ ไส้เดือน
คือมันยิ้มเลยทีเดียวเชียว โอ้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ
ศึกษามาเป็นอย่างดีพอประสบความสำเร็จแล้วก็ต่อยอดสิคะ
มาเป็นผลิตภัณฑ์พัฒนามูลไส้เดือน
มาเป็นมูลไส้เดือนร้อยเปอร์เซ็นต์
มูลไส้เดือนหมัก ดินหมักมูลไส้เดือนสดจุลินทรีย์หน่อไม้กล้วย ครับ
น้ำส้มควันไม้น้ำสกัดมูลไส้เดือน

คือเห็นแล้วก็แบบอุ๊ยตะมุตะมิกุ๊กกิ๊กนะ
สะอาดน่าซื้อน่าใช้ไม่น่ากลัว
แล้วก็เน้นเรื่องคุณภาพอย่างเต็มที่
เพื่อต้องการที่จะให้ลูกค้าได้ใช้กันต่อเนื่องยาว

อย่างเช่นถุงดินหมักบูนไส้เดือนสดนี้นะคะ
ก็จะสามารถนำไปปลูกต้นไม้ได้ทันที

อ้าวใครสนใจผลิตภัณฑ์ดีแบบนี้นะคะ
ติดต่อสอบถามไปได้ที่คุณแต้นะคะ

หก แปด สอง หก หก ห้า สอง สอง หรือไปหาที่บ้านได้เลย
อำเภอบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ

บางละจันทร์ พอแล้วคุณนี้ก็มาเป็นเพลงเหมือนกัน

คุณจะได้แบบว่ามีประโยชน์ต่อคนอื่นบ้าง
ดีนะที่คนเราเนี่ยเวลาอารมณ์ดี

ที่อารมณ์ดีแสดงออกด้วยมูลของ
ก็มีประโยชน์ต่อสิ่งอื่น
สามารถนำไปต่อยอดสร้างรายได้ได้ด้วยและ